ดรนาวินเยาวพลกุลหรือว่านาวินต้านะครับ
เป็นหนึ่งในนักแสดงที่มีความสามารถซึ่งได้รับทุนอนันทมหิดล
ซึ่งเป็นทุนพระราชทานส่วนพระองค์ของในหลวงราชการที่เก้านะครับ
ให้ไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทและเอกในต่างประเทศครับ
ยังคงทราบซึ้งใจและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
ติดตามจากบรรยายงานของคุณรัชตะวันโภชนุกูลครับ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ทรงเห็นความสำคัญในเรื่องการศึกษา
จึงทรงพระกรุณาโปรดกล้าวโปรดกระหม่อมให้
มีการตั้งทุนอานันทมหิดลขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อ หกสิบ ปีที่แล้ว
โดยพระองค์มีพระราชดำริว่า
การพัฒนาประเทศต้องเริ่มจากการพัฒนาคน

เราอยู่กับอีกหนึ่งคนบันเทิงมากความสามารถค่ะ
ซึ่งต้องบอกเลยว่าเขาได้รับโอกาสที่เป็นมงคลสูงสุดในชีวิตนะคะ
สำหรับทุนในการที่จะไปศึกษาต่อระดับปริญญาโท และก็ปริญญาเอก
จากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ

พี่ต้าคะก่อนอื่นอยากจะถามว่า

ทำไมพี่ต้าถึงตัดสินใจไปเรียนต่อ
เพราะว่าตอนนั้นเรากำลังเป็นนักร้องโด่งดัง
จุดเปลี่ยนที่ทำให้เราคิดว่าอยากศึกษาต่อคืออะไรคะ?
จุดเปลี่ยนเนี่ยน่าจะเป็นตอนที่ได้รับทุนอนันทมหิดล
ซึ่งสำหรับผมเนี่ยก็ถือว่าเป็นเกียรติที่สูงที่สุดในชีวิตนะครับ

เพราะว่ากว่าจะได้เนี่ยมันต้องผ่านการคัดเลือกมา อย่างเข้มข้นจริงๆอืมค่ะ
พอตัวเองรู้ว่าเราถูกมอบหมายหน้าที่ที่
ที่เราต้องทำอันนี้เนี่ยก็ไม่ลังเลครับ
ก็คิดว่าทุกอย่างที่เป็นงานบันเทิงเนี่ยก็คงจะต้องอยู่ตรงนั้น
แล้วก็ตั้งใจจะไปศึกษาหาความรู้
เพื่อที่จะนำเอาความรู้ที่ได้เนี่ยเอามาใช้
ทุนอานันทมหิดลเป็นทุนพระราชทานส่วนพระองค์
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ซึ่งนาวินต้าได้รับทุนนี้ในปี สองพัน
เพื่อไปศึกษาต่อระดับปริญญาโท
ที่มหาวิทยาลัยออริกอนสเตจ
และระดับปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเดวิดสหรัฐอเมริกา
จากการเป็นนักเรียนทุนทำให้นาวินต้ายอมรับว่า
ในช่วงเรียนปริญญาเอกอยู่นั้น มีความกดดันมากพอสมควร
ทั้งงานวิจัยงานต่างที่เพิ่มขึ้น
และความกดดันกับความคาดหวังที่อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิต
ทำให้นาวินต้าได้เลือกน้อมนำหลักคำสอนของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เรื่องความเพียรมาปรับใช้กับชีวิตของตัวเอง
พี่ต้าเคยรู้สึกว่าช่วงนี้เราท้อแท้เราเหนื่อยจังเลย
แบบนี้บ้างไหมคะแล้วเรามีวิธีคิดยังไง
ที่ทำให้ตัวเองแบบผ่านพ้นมันมาได้
ผมจะนึกถึงนิทานนะครับชาดก เรื่องพระมหาชนก ค่ะ
ซึ่งเป็น บทประพันธ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะ
ผมคิดว่าในบทประพันธ์นะครับ จะพูดถึงความเพียรพยายามความเพียรที่บริสุทธิ์
ความเพียรบริสุทธิ์คือความเพียรที่ไม่ได้หวังว่าผลมันจะเป็นยังไง

ทุกๆขณะที่เรากำลังก้าวไปข้างหน้าเราทำได้อย่างดีที่สุดหรือยัง
เราเพียรหรือยัง เราพยายามพอหรือยัง
และความพยายามที่เป็นความพยายามที่บริสุทธิ์
ก็คือความพยายามที่จริงๆแล้วก็แค่พยายามเท่านั้นเอง
สำหรับนักเรียนทุนอานันทมหิดลนี้ไม่มีข้อผูกมัดใดๆ
ไม่มีการเขียนเป็นสัญญาทางกฎหมาย
ซึ่งถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
ที่ทำให้นาวินต้าเองเกิดความเต็มใจ

จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
และกลับมาตอบแทนคุณแผ่นดิน
ตามแบบฉบับของตัวเองค่ะ

พี่ป้างตั้งใจจะตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ยังไงบ้างคะ?
คือทุนอนันทมหิดลนะครับเป็นทุนที่ ให้เปล่า
ให้เปล่าก็คือให้โดยที่ไม่มีข้อผูกมัด
หลายคนก็อาจจะถามผมว่าเอ๊ะที่ทำงานอยู่กำลังใช้ทุนหรือเปล่า

ดังนั้นเนี่ยทุกอย่างที่จะทำมันคือทำด้วยความสำนึก
ที่มีต่อ พระมหากรุณาธิคุณ ที่เราได้รับ
ตัวผมผมเลือกที่จะมาทำงานเป็นอาจารย์

ก็เลือกที่จะมาถ่ายทอดวิชาการในในในสิ่งที่เราเรียนมา
เพราะเรารู้ว่าเรียนเราเรียนสิ่งนี้มาแล้วเรารู้ว่าเออ
ที่ประเทศไทยยังต้องการ ความรู้ความเข้าใจในด้านนี้

แล้วผมก็เชื่อว่านี่คือการตอบแทนในแบบของผม
และไม่จำเป็นที่จะต้องไปเรียนไกลถึงประเทศไหน
คุณก็สามารถที่จะตอบแทน บุญคุณของแผ่นดินที่คุณเกิด
ตอบแทนให้กับพระองค์ท่าน
ถ้าเกิดท่านได้ทราบ ท่านก็คงจะรู้สึก
ว่าพวกคุณเนี่ยภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนไทย
ทำได้หมดครับทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด

ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่รักในงานที่ทำ

ส่องแสงเพื่อชี้ทางไม่เคยจางหายไป เป็นดังคำสัญญา จะจารึกไว้ในใจ จะมีความดีนำทางฉันไป